ช่วงนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อย
ตามที่บอกคุณผู้ชมไว้ติดค้างไว้เมื่อสักครู่นะ

วันนี้หลายพื้นที่ก็เริ่มเล่นน้ำสงกรานกันแล้วนะครับ
ที่เชียงใหม่เนี่ยบริเวณรอบคู่เมืองเองก็เริ่ม
มีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันคึกคักทีเดียว

ติดตามพร้อมกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี

ปีใหม่เมืองหรือเทศกาลสงกรานต์ที่บริเวณคูเมืองประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะบรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ต่างพากันออกมาเล่นสาดน้ำสงการบริเวณถนนเส้นนี้อย่างสนุกสนานคลึกคลื้นกันเลยทีเดียวค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบรรยากาศความสนุกสนานของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ซึ่งพากันออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์บริเวณโดยรอบคูเมืองเชียงใหม่
ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของงานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่ค่ะ
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว อุณหภูมิสูงถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ก็สร้างความชุ่มฉ่ำไปทั่วพื้นที่ โดยส่วนใหญ่ค่ะก็ใช้ปืนฉีดน้ำในการเล่นนะคะ
บางส่วนก็ใช้ขันตักน้ำบางก็สาดใส่กันเองบางก็สาดใส่รถที่สัญจรไปมา
และมีคนเล่นน้ำอยู่ท้ายกระบะนะคะ
สร้างความสนุกสนานคึกคลื้นเป็นอย่างมาก
รอบคูเมืองเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศช่วง
สงกรานต์ด้วยค่ะ มาตั้งแต่ประมาณ สิบโมงกว่าแล้วค่ะ วันนี้จะเงียบๆหน่อยค่ะ แต่วันพรุ่งนี้คนก็จะ เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
สนุกค่ะสนุกจะมีชาวต่างชาติเยอะค่ะก็เลยสนุก

เยอะอืม
คนไทยก็มากันได้เพราะว่าตอนนี้ก็
สนุกสนานมากยิ่งขึ้นแล้วครับผม

สำหรับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์
ทางจังหวัดก็เน้นเรื่องของความปลอดภัย
ห้ามขายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดค่ะ
ได้มีประกาศของจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ให้ให้เป็นพื้นที่ควบคุมเรื่องแอลกอฮอล์
เป็นพื้นที่ควบคุมเรื่องความเร็วของรถในการจราจรนะครับ
แล้วเราก็จะมีจุดตรวจจุดบริการต่างตลอดคู่เมืองนะครับ
เพื่อจะให้การดูแลผู้มาเยือนผู้มาเล่นนะครับ
ให้ได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ได้รับความปลอดภัยก็อยากจะย้ำ
การมาเล่นน้ำอันนี้ก็อยากจะให้แต่งกายให้เรียบร้อยนะครับเล่นน้ำด้วยความสุภาพเรียบร้อยด้วยนะครับไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็จะทำให้บรรยากาศสงกรานต์ก็จะเป็นบรรยากาศแห่งความสุขอย่างแท้จริงครับ
ทางนี้คาดว่านะคะในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะจะออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์เพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากว่าอากาศไม่ร้อนอบอ้าวมากค่ะ
นะคะ จะเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์ไปจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ ส่วนสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะมีไปจนถึงวันที่
เหนืออู้กำเมืองแล้วมาแอวจังหวัดเจียงใหม่

ไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ